ผู้ชมครับตอนนี้ที่นครราชศรีมาเนี่ย
จุดสำคัญที่เป็นจุดของน้ำที่ไหลออกมา
ก็คืออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
คือทางกรมชนประธานท่านบอกว่ามันไม่ได้แตกนะ
ลักษณะของคันดินที่กำลังสร้างกันอยู่
เพื่อจะเอาเป็นประตูกั้นน้ำเนี่ยมันชำรุดอยู่แล้ว
ช่วงนี้น้ำมันไหลเติมเข้ามาเยอะจากฝนตกหนักด้วย
จากด้านบนด้วยก็เลยปล่อยให้มันไหลทะลักออกมาเลยก็แล้วกัน
ค่ะก็เลยเนี่ยค่ะเป็นภาพอย่างที่เห็นแบบนี้
วันนี้มันเป็นประเด็นใหญ่ที่คนสงสัยว่า
ควรจะใช้คำพูดว่าอะไรดีสำหรับสถานการณ์ที่นี่
ก็มันไม่ได้แตกแต่แต่มันก็เพิ่มขึ้น
ซ้ายมือคือก่อนน้ำท่วมนะฮะก่อนพายุมานะครับ
ขวามือก็คือจุดที่มันอะไรล่ะ

เดี๋ยวฟังกรมชนประธานเขาชี้แจงอยู่วันนี้นี่ฮะ
คือทำให้น้ำเนี่ยตอนนี้มันไหลออกจากอ่างเก็บน้ำ
ลำเชียงไกรตอนล่างของโคราชเมื่อวานนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
มันมันรูมันโหวเพิ่มขึ้นอีกอะมันใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ
นี่เป็นภาพของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
อยู่ที่ตำบลบันลังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คุณผู้ชมครับใครเห็นก็ตกใจนี่ฮะ
โอ้โห แล้วพื้นที่ที่อยู่ด้านล่าง
ใช่ไหมฮะตรงนี้น้ำมันจะไปแน่นอนนะครับ
ไหลทะลักจนท่วมแนวคันดินกั้นน้ำที่หน้าประตูระบายน้ำที่กำลังก่อสร้าง
นะคือมาเต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ไหลไปสู่พื้นที่ด้านล่าง คือน้ำเนี่ยมันพอมันไหลไปเห็นไหมฮะ
มันกว้างสุดลูกหูลูกตา เหมือนเป็นผืนทะเลจนท่วมหมู่บ้าน ค่ะ
หลายพื้นที่ น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
มีปริมาณน้ำอยู่ในขณะนี้สี่สิบห้าล้านลูกบาทเมตร
คือระดับเก็บกักของอ่างเนี่ยมันจะเก็บได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านลูกบาทเมตร
เท่ากับว่ามันเกินความจุไปเยอะเลย
ตอนนี้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ตอนนี้มันอยู่

แต่อ่างกับเขื่อนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อยู่แล้ว
มันต้องมีแบกรับเรื่องของแรงดันอะไรของน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ช่องโหวตตรงที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้

เมื่อวานช่องโหวตมันโหวตประมาณสิบเมตร ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบเมตรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำตอนนี้ก็ลดลง

น้ำมันก็เลยถูกระบายออกไปได้มากขึ้นนะครับ
แล้วน้ำเนี่ยยังไหลลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยเข้าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะฮะ
โดยเฉพาะน้ำที่มาจากเขาใหญ่ด้วย
ส่วนที่มีข่าวตั้งแต่เมื่อวานบอกอ่างเก็บน้ำแตก
ทางกรมชลประธานบอกขอชี้แจงหน่อยนะครับ

แต่นี่เป็นการจงใจเพิ่มช่องระบายน้ำ
รองอธิบดีกรมชลประธานท่านระบุว่าเป็นคันดินจุดที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้ว

ฝนตกหนักมาอยู่แล้วก่อนที่เตี้ยนหมู่จะเข้ามาเนี่ยในพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องมาอยู่แล้ว
ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำมันเกินความจุอ่างมันล้นสปินเวย์
มันมาสมทบตรงจุดที่กำลังก่อสร้าง
ที่มีประตูระบายน้ำกำลังก่อสร้างแล้วมีคันดินอยู่เนี่ย
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยมันถูกกัดซ้อไปแล้ว
คันดินเนี่ยมันมันชำรุดแล้ว
นะฮะมันเป็นอ่างดินขนาดเล็กนะฮะ
เพราะฉะนั้นพอเตี้ยนหมู่มาแล้วน้ำมันมาเติมอีก

ปล่อยให้ไหลออกไปเพื่อมีการระบายน้ำไปเลย
เดี๋ยวฟังนะครับทางจังหวัดที่ชี้แจงในวันนี้นะครับ
อันนี้เป็นภาพอพยพคนนะฮะคือทางจังหวัดเนี่ยบอกว่าตอนนี้ปริมาณน้ำแนวโน้มคือลดระดับลงนะฮะเพราะน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างตอนนี้มันไหลเข้าน้อยกว่าปริมาณที่ไหลออกแต่ก็ต้องเฝ้าระวังน้ำที่มาจากห้วยสามบาทที่ด่านขุนทดที่จะไหลมาสมทบ ส่วนวันนี้ท่านผู้ว่านะฮะตำรวจทหารส่วนราชการต่าง
ช่องระบายน้ำที่ถูกกัดเซาะนะไปอพยพชาวบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัย เหมือนภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ก็ไปช่วยคนชราผู้ป่วยติดเตียงออกมาจากพื้นที่ด้วย ผลกระทบจากมวลน้ำที่ไหลท่วมหลายพื้นที่ ในโคราชเนี่ยนะครับผลกระทบก็มีที่อำเภอโนนไทยอำเภอคงอำเภอพระทองคำ ถค่ะ นนสายหลัก ที่อำเภอโนนไทยพระทองคำเนี่ยเขตชุมชนพื้นที่ตลาดบางจุดถูกตัด
เจ็บสองคน คือเช้าวันนี้ชาวบ้านเนี่ยแห่กันไปดูการระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยแหละ นี่คือคนเจ็บนะครับ ทีนี้คันดินเนี่ยมันพังขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆนะคือชาวบ้านบอกว่าโอ้โห แหมมันก็ไม่ต่างจากอ่างแตกอะนะฮะแม้มันจะเป็นคันดินชำรุดอะไรก็แล้วแต่ มันมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อพื้นคอนกรีตที่เป็นถนน
เกิดการทรุดตัว นี่ฮะเพราะว่าดินด้านล่างมันถูกน้ำกัดเซาะจนหมดนะครับต้องหนีกันจ้าละวันเลยนะฮะในตอนนั้นมีสองคนหนีไม่ทันร่วงตกลงไปนะครับ ตกลงไปพร้อมกับแผ่นคอนกรีตนะฮะสูง ห้าหก เมตรอะ นี่บาดเจ็บนะครับศีรษะแตกนะฮะ คือโชคดีมากที่เขาตกลงไปเนี่ยแผ่นคอนกรีตเนี่ยมันตกลงไปค่ะ ค่ะ ก่อน แล้วคนตกลง อืม
ถ้าคนตกลงไปก่อนแผ่นคอนกรีตลงมาที่หลังนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะครับก็ต้องไปช่วยกันนะฮะผู้นำชุมชนตอนนี้ก็เอาป้ายมาติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับห้ามเข้าพื้นที่นะเอารถบรรทุกขนดินเนี่ยมาปิดตรงจุดที่ถูกน้ำพัดเสียหายเอาไว้เลย
คุณพกไปยืนอยู่หูนู่นน่ะไม่โว้ยเผื่อ กระเทกสะพานหลุดไป บ้านนี่เลยอะไรไหมพี่พลจะดูมันกัดตองใต้เหรอไหนนะ พาไปพากันหนีไป ตรงนี้นะครับเหตุเกิดตรงนี้นะครับผม
ลงล่วงไปข้างล่างนะครับล่วงไปข้างล่าง เหตุเกิดครับจุดเหตุเกิด
ท่านนะครับ มาชม น้ำไหลแล้วก็มาชมคนยิงปลา
เอาแบบนั้นเรือข้อนั่นนะค่อยได้ปิดน้ำไว้
ส่วนที่อำเภอด่านขุนทศนะครับท่านผู้ชมครับถนนหลายสาย
ตอนนี้ถูกน้ำกัดซ้อจนพังหมดนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่นี่ต้องเอาสะพานเบลลี่เนี่ย
เชื่อมต่อถนนให้ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาชั่วคราวก่อนนะฮะ
โนนสูงตำบลจันอัด

ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง
ทำกระสอบทรายเป็นแนวป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เอาไว้ก่อน
เพราะว่าที่ตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงเขาบอกที่นี่เป็นพื้นที่รับน้ำ
ทางปภก็เตรียมเรือท้องแบนจัดกำลังเจ้าหน้าที่เอาไว้รอรับแล้วนะฮะ ค่ะ
สถานการณ์ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรอันนี้สำคัญนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นการเล่นคำนะคะแต่ว่าประเด็นที่ว่ามันแตกหรือมันรั่ว
หรือมันชำรุดเสียหายหรือตั้งใจปล่อยน้ำเนี่ยสถานการณ์มันจะต่าง
การแก้ปัญหามันก็จะต่างเนี่ยคุณภูริพัฒนบุญนินทร์นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวให้คุณภูริพัฒน์เล่าให้ฟังดีกว่านะคะเชิญคุณภูริพัฒน์ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับผมยังคงอยู่บริเวณสรรเขื่อนของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลตอนล่างนะครับ
เจ้าหน้าที่ณขณะนี้ยังคงเร่งระดมที่จะซ่อมแซมผนังกั้นน้ำ
ขออภัยครับผนังที่อยู่บริเวณประตูระบายน้ำตรงจุดนี้อยู่นะครับ
จากภาพไกลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพยายามที่จะแพนไปให้ดูนะครับว่า
ตอนนี้ระดับน้ำที่อยู่บริเวณตอนล่างของเขื่อนหน้าประตูระบายน้ำนั้น
ยังคงไหลเร็วและไหลแรงอยู่นะครับ
ซึ่งเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถที่จะลดระดับน้ำภายในอ่างเก็บน้ำได้
โดยตอนนี้คุณผู้ชมครับด้านข้างของผม
ทางเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธานนั้นได้นำเอารถแบ็คโฮลและรถสิบล้อมาต่อไว้
เพื่อที่จะนำดินไปปรับพื้นที่บริเวณสรรของใกล้เคียงกับประตูระบายน้ำ
เพื่อที่จะให้ซ่อมแซมได้รวดเร็วมากที่สุด
คุณผู้ชมครับผมอยากจะพาไปดูภาพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก่อน
ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ของคมชลประธานนั้น
ยังคงเร่งที่จะซ่อมแซมประตูระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านที่อยู่ท้ายน้ำได้รับผลกระทบจากน้ำที่อยู่ในอ่างมากไปกว่านี้แล้ว
ซึ่งการซ่อมแซมนั้นเป็นการเร่งนำเอารถขนดินลงมาเทบริเวณสรรเขื่อน
เพื่อเสริมความแข็งแรงของสรรเขื่อนด้านล่างของประตูระบายน้ำนะครับ
ก่อนที่จะทำการซ่อมแซมสรรเขื่อนฝั่งขวาของประตูระบายน้ำที่เกิดปัญหา
โดยหมู่บ้านท้ายอ่างเก็บน้ำที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนักคุณผู้ชมครับ
คือตำบลบันลังตำบลสำโรงตำบลกำปังในอำเภอโนนไทย
ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองนครราชศรีมา
นอกจากนั้นยังมีตำบลจันอัดและตำบลเมืองปราศาสตร์ที่อำเภอโนนสูง
โดยจะไหลผ่านที่เทศบาลตำบลโนนสูง
ซึ่งปริมาณน้ำทั้งหมดจะไหลลงสู่แม่น้ำมูล
ที่ตำบลดอนชมพูอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะคะว่า
ซ่อมแซมประตูระบายน้ำแห่งนี้จะใช้เวลานานเพียงใด
เพราะขึ้นอยู่ปัจจัยในเรื่องของสภาพอากาศ
และปริมาณน้ำภายในอ่างเก็บน้ำด้วย
คุณผู้ชมครับเหตุผลที่ประตูระบายน้ำที่เกิดปัญหาขึ้นครั้งนี้
เนื่องจากว่าทำนบดินกั้นน้ำที่ทางผู้รับเหมาก่อสร้าง
มาก่อสร้างในลักษณะเป็นรูปวงรี
ทำขึ้นมาเพื่อกั้นระหว่างการก่อสร้างประตูระบายน้ำ
แต่ปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาสมทบในอ่างรอบนี้
เกินกว่าความสามารถของอ่างที่จะรับไหวได้นะครับ
ทำให้น้ำล้นจากธรรมนบดินที่กั้น
ออกมากัดซ่อสันเขื่อนข้างประตูระบายน้ำพังเสียหาย
น้ำที่อยู่ภายในอ่างพ้นทำนบออกมา
ก่อนที่จะผ่านด้านขวาของประตูระบายน้ำพังทั้งหมด
ซึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำภายในอ่างนั้นเริ่มลดระดับลงแล้ว
แต่ยังคงต้องเฝ้าจับตาดูอยู่
ฟังเสียงของผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคห้ากันครับ
นี่มันสร้างใหม่ มันกันน้ำไม่ไหวมันก็เลย แตกไอ้คันดินเนี่ยแตกแล้วก็น้ำก็ทะลักแล้วก็ผ่าประตูน้ำแล้วก็คนก็เอาภาพไปลงในโซเชียลกันว่าเขื่อนแตกแต่จริงมันไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วพอลงมาเนี่ยปุ๊บเอาหมู่บ้านเนี่ย
ก็เราเข้ามาประมาณสองอาทิตย์แล้ว

สิบถึงสี่สิบเซน น้ำท่วมขัง
เราก็เอาคนมาช่วยทำกับข้าว แจกจ่ายน้ำเอาขนรถขนอะไรประมาณนั้น

คือตอนนี้ฝนเติมมาเมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ยเติมมาหนัก
ก็ทำให้ระดับน้ำล้นคันอ่างมาอีก
คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันของวันนี้ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
ยังคงมีฝนตกลงมาอยู่บ้างนะครับ
ทำให้ตอนนี้ปริมาณน้ำหากวัดจากสรรเขื่อน
จะลดลงไปกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรเกือบจะถึงสองเมตรแล้ว
ซึ่งเป็นผลจากการระบายน้ำอย่างเร่งด่วนของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
แต่ก็ต้องแลกกับการได้รับผลกระทบของชาวบ้านที่อยู่ท้ายอ่าง
ซึ่งยังไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับว่า
ตอนนี้สถานการณ์น้ำจะดีขึ้นเมื่อไหร่
ตลอดการซ่อมแซมประตูระบายน้ำครั้งนี้คุณผู้ชมครับ
กรมชลประธานได้นำเอารถแบ็คโฮลมาซ่อมแซมสรรเขื่อน
ด้านฝั่งซ้ายของ ประตูระบายน้ำตลอดเวลานะครับ

ได้นำรถขนดินเข้ามาเกือบร้อยเที่ยวแล้ว

และจะทำต่อเนื่องไปตลอดทั้งคืนด้วย
เหนือจากการเสริมสรรเขื่อนให้มีความแข็งแรงแล้ว

ภายหลังจากที่ซ่อมแซมสรรเขื่อนฝั่งซ้ายสำเร็จ
โดยตรงจุดนี้เป็นการปิดเพื่อลดความแรงของน้ำ
และลดทิศทางการไหลของน้ำ

เพื่อที่จะไม่ให้ไปกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ท้ายอ่างแห่งนี้
ฟังเสียงของรองอธิบดีกรมชลประธานครับ
ลำดับแรกก็พยายามจะถมทางเชื่อม
ให้รถเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปทางด้านนี้ให้ได้ก่อนนะครับก็คือลำดับแรกนะครับที่เอาหินใหญ่เอาดินมาเนี่ยพยายามจะถมเพื่อให้เครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปยังตัวประตูระบายน้ำให้ได้
ที่สองนะครับก็คือพยายามที่จะเคลียร์สิ่งกีดขวางที่อยู่ในประตูระบายน้ำนะครับออกให้หมด

เมื่อน้ำไหลได้สะดวกแล้วเราก็จะเอาทั้งหินใหญ่ทั้งบิ๊กแบ็ค
เอาข้ามไปถมอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะหน่วงน้ำไว้นะครับ
หน่วงน้ำให้มันมาผ่านตรงประตูระบายน้ำเท่านั้น
ถ้ามันมันมันอยู่ในเกณฑ์ในช่องที่เราควบคุมแล้วเนี่ย
ไปนะครับเราก็จะเริ่มปิดตัว ทำนบที่ที่เห็นนี้นะครับก็
ก็จะเก็บน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในหน้าแรงด้วย
วันนี้ทั้งวันนะครับน้ำลดจากระดับเมื่อคืนนี้ประมาณเมตรห้าสิบแล้ว
ก็มั่นใจว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเนี่ย
ในอีกประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยผมว่าในจุดเนี้ย
ระดับน้ำน่าจะเข้าสู่สภาวะเกือบเกือบปกติ
ก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการสำนักงานชนประธานนครราชศรีมาให้ข้อมูลกับผม
ว่าจริงแล้วทางโครงการตั้งใจที่จะระบายน้ำ
ออกทางประตูระบายน้ำทั้งสองข้างของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
แต่เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่มีจำนวนมาก
ทำให้ไปกัดซ้อประตูระบายน้ำพังเสียหาย
จึงทำให้ต้องมีการเปิดประตูระบายน้ำตรงจุดนั้นแทน
เพื่อที่จะไม่ให้ไปกระทบกับบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่พื้นที่อื่น
อีกทั้งบริเวณเซ็นที่คือบริเวณจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับ

หากไหลลงจากจุดนี้ก็จะไประบายไปสู่ลงแม่น้ำมูล
ที่จะสามารถรองรับน้ำนั้นได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากทางเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธานแล้วนะครับ
ตอนนี้ทางกู้ชีพกู้ภัยอย่างกู้ชีพที่อยู่ด้านหลังของผมนี้
คือกู้ชีพฮุกสามหนึ่งจุดโพกลาง
ยังนำเอาไฟส่องสว่างมาสนับสนุนการทำงานของทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานด้วย
ซึ่งตลอดทั้งคืนของวันนี้จะมีการเร่งระดมให้แล้วเสร็จนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะขอบคุณคุณภูริพัฒน์และทีมข่าวนะคะ
ถ้าอย่างนั้นขอสรุปแล้วก็ใช้คำพูดตามคุณภูริพัฒน์เลย
ก็คืออ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรมีปัญหาเกิดปัญหาขึ้น
ตอนนี้อยู่ระหว่างการซ่อมแซมประตูระบายน้ำ
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านที่อยู่ท้ายน้ำได้รับผลกระทบจากอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ
ก็คือสรุปตามที่คุณภูริพัฒน์บอกเลย